คุณผู้ชมคะการลงทุนจากภาคเอกชนถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะ
แล้วก็มีสัญญาณที่ดีนะคะว่าภาคเอกชนก็ยังคงสนใจลงทุนในโรงงานในโรงงานผลิตก๊าซชีวภาพในประเทศไทย
แต่ว่าเหล่านี้เอกชนบอกว่ายังไม่ตัดสินใจ
เพราะว่าต้องรอดูนโยบายส่งเสริมการลงทุนในภาคเอกชนจากรัฐบาลก่อน
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษของคุณนันนิชาดอนสุวรรณค่ะ
กระบวนการเก็บเกี่ยวย่าเนเปียหรือย่าเลี้ยงช้าง
ที่ปลูกในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ต้องเก็บเกี่ยวให้เหมาะกับการผลิตไบโอแก๊ส
ก่อนนำไปส่งป้อนให้กับโรงงานผลิตก๊าซชีวภาพ
หญ้าเนเปียเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า หนึ่งร้อย
หรือมีความต้องการใช้ย่าเนเปียวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน
เปิดเดินเครื่องการผลิตและส่งขายกระแสไฟฟ้า
ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้สำเร็จตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม สองพัน
โรงงานแห่งนี้นอกจากช่วยเสริมความมั่นคงด้านไฟฟ้า
ในอำเภอแม่แตงแล้วยังช่วยให้เกิดการจ้างงาน
และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเนเปีย หนึ่งหมื่นสอง
บาทต่อไร่ต่อปี สูงกว่าการปลูกพืชเศรษฐกิจ
เช่นข้าว อ้อย และมันสำปะหลัง

ยังทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง หกสิบ ล้านบาท

ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับ

เพราะเราเราใช้พืชพลังงานคือข้าวโพดหรือย่าเนเปีย
ปีหนึ่งเราจะมีเงินหมุนเวียนในการรับซื้อวัตถุดิบประมาณ สิบห้า ล้านบาทต่อโรง
ถ้าคิดเป็นอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสี่เท่าเนี่ย
หกสิบ ล้านที่มันจะหมุนอยู่ในระบบนะต่อปีนะครับ
จากปัจจุบันมีกำลังการผลิตรวม หกจุดห้า เมกะวัตต์
แบ่งเป็นโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ สี่จุดห้า เมกะวัตต์
และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สอง เมกะวัตต์
โดยมีแผนที่จะเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าขนาดเล็กอีก เจ็ด เมกะวัตต์
ส่วนกำลังการผลิตที่เหลือยังรอดูนโยบายการเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กมาก
นอกจากนี้โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพที่จังหวัดขอนแก่น
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างกำลังการผลิตรวม สาม เมกะวัตต์
ยังไม่สามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้
เพราะติดปัญหาสายส่งเต็ม
ตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก

จะต้องมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน หกร้อย เมกะวัตต์
หรือต้องมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กอีก สี่ร้อยถึงห้าร้อย แห่ง
แต่นโยบายรัฐยังขาดความชัดเจนในแผนส่งเสริมให้เกิดการลงทุนจริง

ผู้ผลิตไฟฟ้าภาคเอกชนรายนี้มองว่าการลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนในประเทศไทยยังมีศักยภาพ
เพราะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้าของประเทศ
และในอนาคตต้นทุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจะถูกลงร้อยละ สิบถึง
จากปัจจุบันขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์
ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพราะการออกแบบเทคโนโลยีเพียงครั้งเดียว
สามารถต่อยอดรูปแบบการก่อสร้างให้กับโรงไฟฟ้ารุ่นหลังให้มีต้นทุนถูกลงได้